ท่านผู้ชมครับที่บุรีรำเนี่ยเราตามให้ต่อนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันนะฮะ
ถึงขั้นขึ้นโรงพักแจ้งความลงบันทึกประจำวันกันเหมือนกันอืม
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเธอบอกว่าเธอถูกเสือสมิงเข้าสิง
อ่าแล้วฝ่ายพี่เขยเนี่ยปล่อยเสือสมิงเนี่ยมาเข้าร่างเธอ
มีปัญหาเรื่องของมรดกอะไรกันอยู่อะไรประมาณอย่างนี้ เมื่อวานนี้ท่านคงเห็นไปแล้ว
คลิปเหตุการณ์นี้ผู้ชายเสื้อกรมท่าเนี่ยเสื้อกีฬาเนี่ย
นี่เป็นหมอผีพื้นบ้าน ของประจำพื้นที่เข้ามาให้ช่วยกัน
ส่วนผู้หญิงคนนี้เนี่ย ญาติจับเอาไว้นะฮะ
บอกถูกเสือสมิงเข้าสิง นี่หมอผีเขาก็ถามไปถามมา เนี่ยค่ะ
เหมือนกับเขาให้วีดีโอคอลคุยกับญาติอีกคนนึง ที่เหมือนกับจะถามกันว่าเออตกลงแล้วใครปล่อยเสือสมิงอะไรมาอะไรยังไงประมาณอย่างเนี้ย
แล้วก็มีการพูดชื่อขึ้นมาเลย พูดชื่อคนที่เป็นพี่เขยชื่อประดิษฐ์นี่นี่นี่ อืม

นี่ เออเอาเข้าเอาเจ๊ ไม่ต้องเจ๊ไม่กลัวเจ๊ไม่กลัวเดี๋ยวผมจัดการ เป็นเคยจะจูเจ๊ เจ๊ เจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการมันเองเดี๋ยวผมจัดการมันเอง อย่าเปิดกล้องอย่าเปิดกล้อง เลยเปิดกล้องดู
กับพี่ประดิษฐ์นะพี่ประดิษฐ์นี่เป็นพี่เขยของหญิงสาวคนนี้ ที่ถูก
ชื่อถึงว่าปล่อยเสือสมิงมาใส่เขาเขาก็ยืนยันนะบอกผมนี่ไม่มีอะไรเลยนะ
อันนี้มาที่โรงพักนะฮะวันนี้มาลงบันทึกประจำวันเลยนะฮะ
แต่เมื่อวานเนี่ยเขาคือยืนยันกับเราบอก
ฝั่งนู้นเนี่ยบอกว่าคนที่ศักยันต์เสือสมิงเนี่ย
ก็คือนายประดิษฐ์เนี่ยส่งเสือสมิงมาเข้าสิง
เขาบอกทั้งร่างกายเขาไม่มีรอยสักอะไรเลย
แขวนพระอยู่สามสี่องค์แค่นั้นเองนะฮะ
แล้วตัวเขาเนี่ยเป็นสามีของนางอ่อนศรี
ที่เป็น มีศักดิ์เป็นน้าของคนที่ถูกเสือสมิงเข้า
ก็คือนางสินไทยนะฮะ
ทางฝั่งนู้นเนี่ยก็ชอบกล่าวหาว่าผมเนี่ยจะฮุบสมบัติภรรยา
ซึ่งเป็นสมบัติของทางฝั่งครอบครัวทางฝั่งนี้ด้วย
ประมาณเนี้ยมันก็อีลุงตุงนังอยู่กับเรื่องของสมบัติ
นี่ส่วนนี้คือคนที่ถูกเสือสมิงเข้าอะฮะ

เธอก็ยืนยันว่าถูกเล่นของใส่จริง
นี่ฮะสพลำดวนเนี่ยพี่ประดิษฐ์เข้าไปลงบันทึกประจำวันนะครับท่านผู้ชมครับ

ว่าทางฝั่งของญาติของภรรยาเนี่ยกล่าวหาอะไรยังไงเขาบ้าง
ถึงขั้นเคยกล่าวหาว่าเขาเนี่ยจะฆ่าภรรยาเพื่อเอาสมบัติของทางฝั่งนี้
ภรรยาก็ยืนยันว่าไม่มีนะฮะ

วันนี้ก็เลยมาลงบันทึกประจำวัน
ล่าสุดสพลำดวนนะ
ก็เลยต้องเรียกทั้งสองฝ่ายให้มาเจรจากัน
เพราะมันเป็นเรื่องของคนในครอบครัวนะฮะ
ก็มีหมอทรงหมอผีที่ทำพิธีอะไรให้พวกนี้ก็เรียกมาด้วย
มาสอบถามข้อเท็จจริงมาเจรจากลายเกลี่ยกันที่โรงพัก
เพื่อยุติปมความขัดแย้งในครอบครัว
นี่ นางสินไทยก็มาด้วยที่ถูกเสือสมิงเข้านะครับ
คือเธอเจอตำรวจเนี่ยเธอก็ยืนยันว่าเธอถูกทำคุณสัย
ถูกคนส่งเสือสมิงมาเข้าร่างจริง
หวังจะกลั่นแกล้งอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ตอนที่มีพิธีเกิดขึ้นในคลิปเนี่ยเธอจำอะไรไม่ได้เลยนะ
ที่ผ่านมาก็มีเรื่องผิดใจกับนายประดิษฐ์อยู่นั่นแหละ
แต่ตอนนั้นไม่รู้ตัวจริงไม่ได้มีเจตนาจะไปกล่าวหาใส่ร้ายอะไรเขา
ที่ถูกถามว่าใครส่งเสือสมิงมาแล้วก็เอ่ยชื่อประดิษฐ์ไปเนี่ย
ส่วนนายประดิษฐ์เนี่ย เขาก็ยืนยัน ว่าเอาละ
เอาอย่างนี้ถ้าไม่ติดถ้าเกิดไม่มีเจตนาจะกล่าวหาเขาจริงเนี่ยนะ
บอกว่าไม่รู้ตัวอะไรเนี่ยเขาไม่ติดใจเอาความก็ได้
จากแจ้งความขอขอเปลี่ยนเป็นลงบันทึกประจำวันก็ได้นะ
ก็ต้องลงบันทึกประจำวันเอาไว้เพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วย
เดี๋ยวจะมีคนมากล่าวหาผิดอีก
แต่ยืนยันว่าไม่เคยคิดจะฮุบที่ดินฮุบมรดกของฝั่งภรรยา
ไม่เคยเรียนคุณสัยไม่เคยปล่อยเสือสมิงไปใส่ใครด้วย
เอาเป็นว่าเขาขอยืนยันเลยว่าเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องสมบัติของภรรยา
แล้วผมก็ไม่ติดใจ ที่จะไปโกรธหลาน เพราะว่าผมก็มั่นใจว่าดวงวิญญาณตัวนั้น
เจ้าของดวงวิญญาณตัวนั้นมันจ้องจะเล่นผม ผมจะเอาผิด วิญญาณเจ้าของวิญญาณตัวนี้
แล้วผมจะ ขอความช่วยเหลือจากทางญาติ เพราะทางญาติเขาอยู่ ทางนี้เขารู้จากหมอจากอะไร
ให้ไปดูไปดูว่ามันมาจากไหนมาจากทิศทางไหนมันเป็นใคร
แค่นั้นแหละผมอยากรู้แล้วผมก็ไม่ไปทำอะไรมันหรอกผมจะได้หาสิ่งมาป้องกันตัวผม
หาทางอีกทีไล่ผม ช่วยกันปกปักรักษาญาติพี่น้องเรา
นี่ฮะก็ยกมือขอโทษกันนะ แต่ต่างฝ่ายก็เหมือนกับว่าเอาละ ไม่ติดใจกันละ

ถ้าอย่างนั้นเพื่อจะกลั่นแกล้งผมเหมือนกัน
เดี๋ยวนิมนต์พระเดี๋ยวหาหมอผีที่เขาเชื่อถือเนี่ย

อะไรพวกนี้สิ่งชั่วร้ายอะไรพวกนี้ไปประมาณอย่างนี้
ก็เพื่อความสบายใจของทุกคนในครอบครัวก็แล้วกัน ครับ